มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลอาเซียนคลับกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดรายการนี้ด้วย
ใช่ครับติดตามมาได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมวันมีการพูดคุยถึงความพร้อมนะครับ
ทุกฝ่ายเดินทางมาให้เกียรติเลยนะครับ
ร่วมเปิดเผยข่าวนี้กับสื่อมวลชนโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เดินทางมาเป็นประธานในงานนี้
แล้วก็มีบิ๊กปอมนะครับอุ่นกับอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
คุณจิตสุภาวัชรพลนะครับเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็บอกนะครับว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ เจ็ด ชาติที่จะเข้าร่วมนะครับในการแข่งขัน
เหนือจากไทยที่เป็นแชมป์สิบเอ็ดสมัยก็ยังมีตีมอร์บรูไนแล้วก็มีมาเลเซียพม่าลาวรวมถึงอินโดนีเซียครับ
นายกก็บอกนะครับว่าไทยน่าจะคว้าแชมป์สมัยที่สิบสองได้อย่างไม่ยากแม้ว่าจะใช้ผู้เล่นอายุน้อยตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับโดยเฉลี่ย
แต่ถือว่าเป็นการสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคตครับ
ซึ่งคู่ที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงแข่งขันเนี่ยจะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐ YouTube Channel นะครับ
ขณะที่ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลใหม่ไทยรัฐทีวียังคงได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเช่นเดิมครับ
ก็จริงเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแล้วก็พอดีการแข่งขันมันเลื่อนมา
ปีนี้จริงก็ยังอัดแน่นเหมือนเดิมนะคะคุณภาพการถ่ายทอดสด
คุณภาพเสียงคุณภาพของภาพนักภาคผู้บรรยายที่จะช่วยสร้างอรรถรสในการรับชมเกมนะคะ
ก็จัดเต็มแน่นอนเหมือนเดิมตามมาตรฐานคุณภาพของไทยรัฐทีวีค่ะ เอ่
ปีนี้เรายังถ่ายทอดฟุตซอลลีกเหมือนเดิมค่ะ
จะมี partner มาช่วยร่วมถ่ายทอดนะคะ
ก็เลยคุยกับพี่ป๋อมทางสมาคม
ลดปริมาณลงให้ให้ทางไทยรัฐทีวีสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ

ไทยจะลงเล่นนัดแรกกับติมอลเลสเตย์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
แล้วต่อด้วยบรูไนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ
ส่วนรอบรองชนะเลิศนะครับแข่งขันวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
และรอบชิงชนะเลิศครับวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดที่ไทยลงแข่งขันนะครับ